กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวแบบนี้แน่นอนก็ต้องขึ้นเหนือกันไปล่ะ
ใช่แล้วมีหลายสถานที่ท่องเที่ยวเลยมีมาแนะนำนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะไปที่แรกกันนะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นก็คือจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
นักท่องเที่ยวนั้นพากันขึ้นไปเที่ยวชมและสัมผัสอากาศหนาวตั้งแต่ตีห้านะครับ
บนยอดดอยอินถนนโดยเฉพาะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
อุณหภูมิเนี่ยลดเหลือเพียงแค่ศูนย์องศาเซลเซียส
โอ้โห ยืน สั่นตัวแข็งเลย ทีเดียว นะครับแม่คะนิ้งแล้วแน่ๆ เลยนี่ไงนี่ไง
นี่แหละก็บริเวณยอดย่าก็มีอุณหภูมิติดลบเลย
เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมือยขาบ
ตั้งแต่ทางขึ้นยอดดอยอินทนนท์จากจุดชมวิวกิวแม่ปานกิโลเมตรที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด นะครับ
ยอดย่าสองข้างทางเนี่ยขาวโพลนไปด้วยเหมือยขาบนะครับ
ไม่ได้ว่าทาทรงทาสีแต่อย่างใดครับมันคือเหมือยขาบนะครับ
พร้อมทั้งชมแสงอาทิตย์แรกของวันใหม่และทะเลหมอกล้อมรอบ
พระมหาธาตุนภเมธนีดลและพระมหาธาตุนภพลภูมิสิรินะครับ
ก่อนที่จะทางขึ้นยอดดอยอินทนนท์อย่างสวยงาม
เพราะมีด้านสองข้างก็มีเหมือยขาบขึ้น
นอกจากนี้อากาศหนาวเย็นก็ทำให้ดอกกุหลาบพันปี
กำลังบานสะพรั่งรับลมหนาวต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนบนยอดดอยภูชีฟ้า
สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดเชียงราย
มีสภาพอากาศหนาวจัดแล้วนะคะ ตอนนี้วัดอุณหภูมิได้ต่ำสุด เจ็ด องศาเซลเซียส
ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวนะคะมีลมพัดแรงค่ะ
ทำให้ยิ่งทวีความหนาวเย็นมากยิ่งขึ้นเรื่อยนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นที่ชอบอกชอบใจของนักท่องเที่ยวอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ที่เดินฝากความมืดจากเชิงเขาถึงเจ็ดร้อยเมตร
ขึ้นไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นโผล่เหนือทะเลหมอก
ที่เขาว่ากันว่าสวยสดงดงามเป็นอันดับต้นของเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะ
และตลอดระยะทางที่นักท่องเที่ยวที่เดินปีนเขาเนี่ยขึ้นไปภูชีฟ้าช่วงนี้
ก็จะได้พบกับความงามของดอกไม้ป่าหลากหลายชนิดเลย
ที่กำลังเบ่งบานชูช่อพัดสวัยนะคะ
เช่นดอกบัวตองค่ะเบ่งบานสีเหลืองสดใสให้ได้ชมกันนะคะ
ผสมกับดอกโครงเครงหรือว่าดอกเอ็นอ้าตามภาษาคำเมืองเมืองเหนือนั่นเองนั่นแหละค่ะ
ก็เบ่งบานอวดความสวยงามของกรีบดอกสีม่วงให้เราได้เห็นตลอดสองข้างทางเลยค่ะ
เอาล่ะจากเหนือแล้วไปอีสานบ้างไหม อ่า
ไปที่จังหวัดหนองคายนะครับบรรยากาศบริเวณจุดชมวิว
วัดผาตากเสืออำเภอสังคม
ก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ
ที่พากันเดินทางไปชมความสวยงามของทะเลหมอก
ซึ่งจุดชมวิววัดผาตากเสื้อ ผาตากเสื้อ

เป็นจุดชมวิวกระจกใสแห่งแรกของประเทศไทย
ทอดยาวออกไปท่ามกลางทะเลหมอกนะครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับธรรมชาติ
และถ่ายรูปวิวทิวทัศน์อย่างสวยงามโอ้โห

ล่วงหายเลย แต่มันสวยงามจริง
ใช่แล้วส่วนที่จุดชมวิวผามออีแดงนะคะ
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
มีลมพัดเย็นเบาอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ
มีนักท่องเที่ยวขึ้นชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกันเป็นจำนวนมากแล้ว
ผาหมออีแดงค่ะเป็นจุดชมวิวในมุมสูงที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในภาคอีสานนะคะ
มีลักษณะเป็นลานหินธรรมชาติค่ะ
ริมหน้าผาสูงติดกับพื้นที่ประเทศกัมพูชา
เป็นจุดชมทัศนียภาพเขาพระวิหารในระยะเพียง หนึ่งพัน เมตรเท่านั้น
นอกจากนี้นะคะยังมีทางเดินเรียบหน้าผา
เพื่อไปชมภาพสลักนุนต่ำของเทพสามองค์

และมีสถูปคู่เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่นะคะ
ถือเป็นจุดชมวิวธรรมชาติที่มีทั้งความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์
แล้วก็ทัศนียภาพกว้างไกลสุดสายตาเลยทีเดียวค่ะ
อยากจะแนะนำอีกหนึ่งจุดครับไปที่จังหวัดเลย
ที่นั่นเนี่ยสีสันสดใสในโทนสีแดงของต้นคริสต์มัส
เขาบอกว่ามีเกือบ สามหมื่น ต้นเลยนะครับ บริเวณลานคริสต์มาสอืม
ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือ

แล้วก็ดงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติ
เป็นอย่างมากพากันไปเที่ยวชม
แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
ก็มีพิธีเปิดงานเทศกาลต้นคริสต์มัสภูเรือครั้งที่ห้าเป็นที่เรียบร้อย
และงานก็จะมีไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้าเลยทีเดียว
สำหรับพื้นที่อำเภอภูเรือนะครับเป็นแหล่งปลูกต้นคริสต์มัสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ขณะเดียวกันครับจังหวัดเลยก็เป็นจังหวัดที่มีการเพาะปลูก
และจำหน่ายต้นคริสต์มัสมากที่สุดในโลกอีกด้วยเขาว่ากันแบบนั้นนะครับ
ช่วงนี้นะคะนอกจากจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆสบายๆของเมืองไทยแล้วนะคะ
ดอกไม้นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ทำให้หลายคนติดใจในการไปท่องเที่ยวช่วงหน้าเหนือ

คือหน้าหนาวก็ไปเที่ยวเหนือกันแต่อีสานนี่ก็หนาวเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่าไปทุกที่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวจะแนะนำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการท่องเที่ยวแบบใหม่
ก็คือพานักท่องเที่ยวไปทำสปาให้กับช้าง
เขาบอกแบบนี้ก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติด้วยนะคะ

ถูกต้องแล้วช้างก็สนุกสนานคนก็สนุกสนานเช่นเดียวกันนะคะ
ช้างพังแม่ทองพังแม่ดาวแล้วก็พังลานนาค่ะ
ลิดเพลินอยู่กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่แหละค่ะ
ที่ช่วยกันนำโครนจากบ่อโครนธรรมชาติมาพอกตัวให้
ตามมาด้วยการนวดผ่อนคลายสักเล็กน้อยนะคะ
ก่อนจะพาช้างลงสระน้ำล้างตัวแล้วก็พาขึ้นฝั่ง
ทำยังไงต่อรู้ไหมคะ ทาโลชั่นค่ะ มีโลชั่นด้วยอาบแดดพอกโคลน ยังไง มีโลชั่นด้วย
แล้วเราก็ต้องบำรุงผิวกันนิดนึงตามขั้นตอนการทำสปาช้างของปางช้างล้านนา
ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
นับเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะที่มีการสร้างสรรค์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่แบบนี้
แตกต่างจากที่อื่นๆค่ะโดยนักท่องเที่ยวที่สนใจก็จะได้สัมผัสกับการเลี้ยงช้าง
แล้วก็ทำสปาช้างแบบทุกขั้นตอนเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่นักท่องเที่ยวก็จะต้องมีการเปลี่ยนชุดก่อน
เป็นชุดแบบนี้ก็คือเป็นชุดเหมือนควานช้างแบบล้านนาเลยนะคะ
จากนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็จะพาไปให้อาหารช้างพูดคุย
แล้วก็สัมผัสกับช้างก็คือให้คุ้นเคยกันก่อน
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการทำสปานั่นเองค่ะ

นักท่องเที่ยวก็ต้องพาช้างลงบ่อโคร
นเพื่อนำโครนธรรมชาติไปพอกตัว
ให้ทั่วตัวช้างเลยสิบห้านาทีด้วยกัน
จากนั้นนำช้างไปอาบน้ำล้างตัว

ก็คือทาโลชั่นครีมมะขามค่ะ
อันนี้ไม่รู้พอกผิวขาวหรือเปล่าครีมมะขามด้วย

บอกว่าจริงแล้วเพิ่มความชุ่มชื้น
แล้วก็ความเงางามให้กับผิว

จริงแล้วยังไม่จบเท่านี้นะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องพาช้างเข้าไปในโรง

เพราะว่าเปิดเพลงคลาสสิกให้ช้างมันฟัง
คลอเบาตอนให้ช้างกินย่าตอนรับประทานอาหารผ่อนคลายแบบนี้
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ประทับใจมากเพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
ขณะที่นายวิทยาพงศิรินะคะเจ้าของปางช้างล้านนาเขาบอกว่า

พานักท่องเที่ยวไปตามสถานที่ท่องเที่ยว

แต่ระยะหลังการท่องเที่ยวรูปแบบสุขภาพ
กำลังได้รับความนิยมก็เลยเกิดแนวคิด
ปางช้างรูปแบบใหม่นี้ขึ้นมา
รูปแบบการท่องเที่ยวเป็นเชิงอนุรักษ์ด้วยนะคะ
สำหรับการทำสปาช้างก็พบว่าหลังทำแล้ว
ช้างก็มีอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดได้มากขึ้นด้วย
ช้างก็อารมณ์ดีคนไปเที่ยวก็อารมณ์ดีแล้วก็สนุกสนานใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะช้างในความดูแลของปางช้างล้านนาแห่งนี้นะคะ

โดยเจ้าของเขาบอกเลยว่าจะไม่มีการเพิ่มจำนวนช้างอีก
เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความแออัดค่ะ
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวก็จะเปิดรับวันละเพียงสองกลุ่มเท่านั้น

เขาบอกว่าเปิดให้เข้าวันละสองกลุ่มช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
และกลุ่มหนึ่งไม่เกินสิบห้าคนนะคะ

สัมผัสกับช้างอย่างใกล้ชิดให้มากที่สุด

เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปร่วม
ทำสปาช้างอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
จนถึงขณะนี้นั่นเองนะคะโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่
ร้อยละเก้าสิบเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
จริงแล้วนักท่องเที่ยวชาวไทยก็รับนะคะ

จริงชาวต่างชาติเขาจะชอบบรรยากาศที่เป็นวิถีชีวิตแบบธรรมชาติของชาวล้านนา
หรือว่าตามภูมิภาคต่างที่เขาไม่เคยเห็น
นี่ก็ได้ใส่เสื้อผ้าแบบล้านนาแบบควานช้าง
ไป เล่นกับช้างแบบใกล้ชิดแบบนี้นะ
จริงแล้วถ้าเป็นเด็กน่าจะชอบนะคะลงไปคุกโคน
ได้พอกตัวเองด้วยได้พอกให้ช้างด้วยบำรุงผิวขึ้นไป
นอกจากล้างตัวช้างแล้วต้องอย่าลืมล้างตัวเองด้วยนะครับ ค่ะค่ะ
พูดถึงช้างเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสุรินทร์
แต่ว่าไม่ได้ไปดูช้างที่นั่นคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับจะพาไปที่วรรณอุทยานพนมสวายนะครับ
ที่จังหวัดสุรินครับที่นั่นเนี่ยเขามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นอกจากนี้ยังมีการวางแล้วก็ห้อยระคังเอาไว้กว่า หนึ่งพัน ใบนะครับ

ตลอดหาเรื่องวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะและด้านหลังที่เห็นอยู่นี้
นี่คือวรรณอุทยานพนมสวายนะคะ
ซึ่งภายในนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะคะที่ประดิษฐานอยู่ด้านใน
รวมไปถึงระคังกว่า หนึ่งพันแปดสิบ ใบด้วย
จะเป็นอย่างไรไปชมข้างในพร้อมกันเลยค่ะ
ทันทีที่เดินเข้าไปภายในวรรณอุทยานพนมสวายตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์
ก็ได้พบกับความประทับใจแรกค่ะ
คือซุ้มประตูที่มีเอกลักษณ์ความโดดเด่นสะดุดตา
เป็นสถาปัตยกรรมแบบสมัยขอมโบราณสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
เดินเข้าไปด้านในเรื่อยจะได้ยินเสียงระคังดังกล้องกังวานไปทั่วทั้งบริเวณค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้คือมีระคัง หนึ่งพันแปดสิบ ใบ
ให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้เคาะเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยที่จุดนี้ค่ะมีระคังจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง ใบ
เรียงกันไปตามแนวเขาเสมือนเป็นกำแพง
ล้อมรอบบริเวณสถูปบรรจุอัฐิหลวงปู่ดุลอตุโล
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดและชาวอีสาน
ส่วนอีก หกร้อยสี่สิบแปด ใบอยู่สองข้างราวบันไดที่ทอดตัวยาวสูงขึ้น
เนินเขาหลายร้อยขั้น สุดทางปลายบันไดบนยอดเขามีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ นี่คือพระพุทธสุรินทรมงคล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมใจของชาวสุรินทร์
ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมเปราะหรือเขาชาย
เป็นพระพุทธรูปปางประธานพรค่ะ
หันพระพักษ์ไปทางทิศตะวันออก
หน้าตักกว้าง สิบห้า เมตร สูงกว่า ยี่สิบห้า เมตร
ที่สำคัญชื่อพระพุทธรูปองค์นี้
เป็นชื่อที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานไว้

หลายคนก็ยอมเดินหอบขึ้นไปเพื่อสักการะและขอพร
ใครที่เดินมาถึงจุดนี้ได้บอกเลยค่ะว่าคุ้มเหนื่อย
และไฮไลท์จุดสุดท้ายคือรอยพระพุทธบาทจำลอง

ภายหลังได้นำมาประดิษฐานที่สาราอัธมุก
ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ
นอกจากนี้ยังมีจุดให้เราสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอด
ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่
ทำให้หลายคนที่มีโอกาสได้มาเยือนที่นี่
ต่างก็ประทับใจไปตามๆกันค่ะ
ชอบความเงียบสงบครับ
ชอบบรรยากาศว่าอากาศมันร่มรื่นดี
แล้วก็เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจเนอะ
สวยดีค่ะแล้วก็บรรยากาศร่มลื่น

ว่ามีที่ไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็เสิร์ชมาเห็นอันนี้แล้วก็ดูรูปภาพมาก่อน
ว่าแบบสวยหน้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สวยจริงค่ะก็สวยกว่าในรูปอีก
แล้วก็ได้มาเคาะละครั้งด้วย
การันตีความประทับใจแบบนี้แต่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะคุณ
และที่ยกมาให้ชมเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ยังมีสิ่งที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นลานหินล้านปี รอยเท้าหลวงตาพรม และบ่อขมิ้น
เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากไปสัมผัสสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นสวยงาม
พร้อมไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเคาะระคังนับพันใบ
ไปกันได้ที่วนอุทยานพนมสวาย ตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์อยู่
หวัดเพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หน้าหนาวแบบนี้ น่าไปเที่ยวแล้วก็แวะชมมากๆนะครับที่ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อืม
เพราะว่าเมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมไลน์มาพูดคุยกับเรา

ช่วงหน้าเรื่องราวของของกินเด็ดอร่อยรออยู่สักครู่ค่ะ